มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องของเทคโนโลยีนะ
ถ้าหากว่าใครไปที่ซอยละลายทรัพย์ถนนศรีลมตอนนี้เนี่ย

สามารถชำระสินค้าได้โดยไม่ต้องใช้เงินสด

พ่อค้าแม่ค้าที่เขาใช้ระบบนี้เขาบอกว่าที่เขาหันมาใช้

รวดเร็วลดปัญหาเรื่องของการต้องเตรียมเงินทอนด้วย
และตัวผู้ซื้อเองก็ตอบรับเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
นางปรัชนีอุยามพันธ์นะคะผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
นำทีมพนักงานลงพื้นที่ซอยละลายทรัพย์ที่มีร้านค้ารายย่อยกว่า สามร้อย ร้านค้า
รวมทั้งยังแนะนำบริการให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายในย่านนี้ด้วย
ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นโปรโมทเรื่องของการใช้ระบบนี้มาพอสมควรแล้วนะคะในโลกโซเชียลด้วย
ความสะดวกที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องพกเงินสดนะคะมาเดินตามตลาดนะคะก็ปลอดภัย
ขณะเดียวกันเองเจ้าของร้านค้าก็ได้รับเงินผ่านเข้าบัญชีธนาคารไปเลย
ไม่ต้องยุ่งยากกับการเก็บเงินสดที่ร้านค้าไม่ต้องยุ่งยากกับการทอนเงินให้กับลูกค้านะคะ
และขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีความสะดวกให้กับทางผู้ขาย
ว่ามีเงินเข้าบัญชีของตัวเองจำนวนที่เท่าไหร่
เขาบอกว่าพอใจมากกับการใช้บริการ
สะดวกรวดเร็วลูกค้าไม่ต้องพกเงินสดเพื่อมาจ่ายค่ากาแฟ
แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของกฎเลขผิดบ้าง
ขณะที่ลูกค้าร้านกาแฟเองก็เริ่มปรับตัวนะคะ
ชำระค่ากาแฟผ่านระบบนี้กว่าร้อยละหกสิบแล้วด้วยค่ะ
เบอร์อะไรคะเขาก็ถามพี่ก็จะบอกศูนย์แปดศูนย์เนี้ย
แล้วบางทีก็ งั้นกดตามข้างบนเลย
แล้วชื่อนี้ค่ะตรงกันเนอะ
มันเด้งขึ้นมาเลยใช่ไหมคะมันก็สะดวกกว่ากันเยอะ
เพียงแค่เขากดจำนวนเงินเป็นคำสั่งจ่ายจากตัวของเขาเอง

แหว่งเรารูดการ์ดหรือว่าอะไรบางทีเราจะต้องเป็นคนคีย์ตัวเงิน
ถูกไหมคะแต่อันนี้ลูกค้าเป็นคนคีย์ตัวเลขเองใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นมันก็สบายใจถูกไหมคะ
เขาเป็นคนสั่งจ่ายด้วยตัวของเขาเองว่า
สามารถตรวจสอบจำนวนเงินและก็ชื่อบัญชีผู้รับ
ตรงตามที่ต้องการจะชำระเงินหรือไม่
ก่อนที่จะตัดสินใจกดปุ่มทำธุรกรรมทางการเงินค่ะ
อัตราค่าธรรมเนียมทำธุรกรรมไม่เกิน ห้าพัน บาท

นำร่องออกไปยังตลาดต่างในพื้นที่หัวเมืองใหญ่

ชำระค่าโดยสารรถสาธารณะ

ต่อไปนี่คนเราก็ไม่ต้องพกเงินสดแล้ว ใช่

ลองไปซื้อของกับผมก็ได้นะฮะจะเห็นว่าผมได้พก